หญิงลีศรีจุมพลสู้มาหลายอย่างเลย
แล้วก็หลังมาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าต้องสู้กับปัญหาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
โชว์เสียงร้องได้อีกครั้งหลังจากที่อาการป่วยเธอดีขึ้น
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปซูมหน้ากันชัดดีกว่าว่า
ใบหน้าของเธอเนี่ยกลับเข้าที่มากขึ้นหรือยัง
ตัวเธอบอกว่ากลับมารับงานได้แล้ว
แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องเลือกบางงานที่เหมาะสมเท่านั้นค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของสถานที่
ถ้าไปโชว์ตัวที่จังหวัดที่ไกลมากเนี่ยไม่สะดวกนะไม่ไหว
ส่วนเรื่องใบหน้าตอนนี้หญิงลีบอกว่าดีขึ้นมากแล้วค่ะ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผ่านการผ่าตัดมาตั้งสี่ครั้งแน่
คือตอนนี้ร่างกายหญิงลีนะคะ
ยังไม่เต็มร้อยแน่นอนเลยแต่ว่ามันมันเกือบจะเต็มร้อยอะค่ะ
อันอันนี้คือผมวิกนะคะ ผมแฮ
ผมจริงตรงเนี้ยมันร่วงมากมันแบบมันเหลือนิดเดียวอะค่ะ
หญิงดีใจที่หญิงหน้าตาคล้ายเดิมนะคะ

เพราะว่าคุณหมอก็บอกว่ารอเวลาด้วย
หญิงสามารถเดินเหินเป็นคนปกติได้หญิงรู้สึกดีใจ
แล้วหญิงร้องเพลงได้เสียงหญิงเหมือนเดิมหญิงรู้สึกแฮปปี้
ตอนนี้หญิงคิดว่ายังเหลือคอตรงนี้ที่มันยังเยอะแยะยังใหญ่นะคะ
แต่เราก็ไม่รอรอให้มันหายเอง
หญิงจะรอให้มันหายไปเองค่ะ
เอาจริงพี่หญิงมาเบอร์นี้นี่สวยมากแล้วนะ
สวยแล้วค่ะดีกว่าก่อน ไม่ต้องบอกว่าเท่าเดิมหรืออะไรยังไง
แต่ดิฉันมองว่าตอนนี้คือพี่หญิงลีสวยมากแล้ว
สวยด้วยความคิดแล้วก็อารมณ์ของพี่หญิงด้วยนะคะ
อารมณ์ดีน่ารักแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนพอถามถึงเรื่องสถานะหัวใจค่ะ

เขาคบหาดูใจกันมาตั้งสี่ปีแล้ว
งานนี้หญิงลีแอบน้ำตาคลออยู่เบาเหมือนกัน
พร้อมทั้งยอมรับมาว่าที่ผ่านมาตามที่ข่าวลือเลยค่ะ

แต่ว่าตอนนี้ยังใช้คำว่าแฟนกันอยู่นะ
แต่ส่วนตัวตอนนี้เธอบอกว่าลึกก็แอบเผื่อใจอยู่เหมือนกัน
ถ้าจะต้องถึงวันที่เลิกรากันไปจริงค่ะ
คือหญิงไม่กล้า confirm ว่าเราจะ

แต่หญิงก็จะทำให้มันดีที่สุดของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง

เหมือนเขาก็อยากจะปรับตัวเข้าหาหญิงนะคะ
แต่เขาก็ยังอยากที่จะเป็น

แต่ว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงมันก็แบบเหมือนพอคุยกันได้
แต่ว่าถามกันแล้วกันว่า
คุณจะเริ่มต้นคบคนอื่นไหม

มันก็เป็นคำตอบที่ไม่มีใครเอ่ยคำว่าจะครบ
เป็นช่วงเวลาที่วัดใจกัน
ว่า เราจะยังไงดีค่ะ